มาแล้วค่ะวันนี้ชาวปทุมธานี

นี่แหละค่ะบนรถแห่แบบนี้ตลาดลาดสวาย
จริงตามกำหนดการเนี่ยก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แต่อันนี้ก็คือขึ้นรถแห่ขอบคุณก่อน
เดี๋ยวก็จะไปจุดตรงตลาดลาดสวาย
ตรงนั้นเป็นเรียกว่าเป็นที่ตั้งก็แล้วกัน
ในการพบปะกับบรรดาประชาชนนะคะเพื่อ
เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณสำหรับชาวปทุมธานีนะคะ
แล้วกำหนดการนี้แน่นทุกวัน แน่นทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับ
ว่าจะไปพบมวลชนตรงนั้นตรงนี้
แฟนคลับหรือว่าด้อมส้มต้องคอยติดตามนะครับ
ว่าคุณพิธาเนี่ยจะไปที่ไหนบ้างยังไงบ้าง
แต่ว่าเขาบอกว่าโอ้โหเช้ากลางวันเย็นแน่นหมดเลย
นี่มาถึงแล้วนะครับผู้สื่อข่าวกำลังรออยู่
เพราะว่าจะนัดสัมภาษณ์กันก่อน
เพราะเดี๋ยวถ้าหลังจากนั้นนี่ผู้สื่อข่าวอยู่นี่ผู้สื่อข่าวอยู่ตรงนี้
เอาล่ะเตรียมจะลงมาแล้วนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่สัมภาษณ์ก่อนเนี่ย
ปรากฏว่าโอ้โหถ้าไปในมวลชนแล้วแล้วก็คงกลับออกมายากคุณวราพร
ใช่ค่ะก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันก่อนค่ะ

เพราะว่าคือตอนนี้ก็ต้องบอกว่าท่าทีของคุณพิธาเอง
ท่าทีของก้าวไกลเองก็ถูกจับตาค่ะเพราะว่า
จะยังไงตกลงวันที่ สิบสาม เสียงสว ได้เพียงพอที่จะครบโหวตเป็นนายกหรือยัง ฮะ
ซึ่งก็เรียกว่ากำลังเข้าได้เข้าเข็มกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ
จะประจวบเหมาะพอดีกับการโหวตนายกรัฐมนตรีและมีผลหรือไม่
ไหนจะความสัมพันธ์กับคุณแอฟอีกโอ้โหหลายเรื่องมากตอนนี้
แต่ให้คุณผู้ชมดูอากับกิริยานะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ยังรายงานออกมาในลักษณะที่ว่า
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมีท่าทีสบายยิ้มแย้มแจ่มใส
พบปะพี่น้องประชาชนอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
เรื่องของเสียงสวก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางพรรคก้าวไกลเองก็มั่นใจ
ตอนนี้เริ่มแล้วล่ะเดี๋ยวไปดูเสียงสัมภาษณ์สดๆคุณพิธาเลยจากปทุมธานีครับค่ะ
ก็เป็นหนึ่งพื้นที่ที่ยังไม่ได้ลงมาขอบคุณประชาชนนะครับ

ซึ่งก็เป็นพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากอยู่นะครับ
กว่าคะแนนที่ให้ความไว้วางใจมา
ก็ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องชาวปทุมธานี

ก็พอมีเวลาว่างนิดหน่อยก็เลยรีบลงมาขอบคุณพี่น้องประชาชน

เหลืออีกสามวันตอนนี้ความรู้สึกแล้วก็ของคุณพิมเป็นยังไงบ้าง

ก็เวลาที่เวลางวดเข้ามา
มันก็มีเรื่องต่างที่จะต้องคอยบริหารจัดการ
ซึ่งก็ไม่ได้เกินความคาดหมายแล้วก็พร้อมที่จะบริหารจัดการ ไปแต่ละเรื่องเรื่องไป

จนถึงขณะนี้กกตมีหนังสือไปยังที่พักบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีที่พักแล้วก็ยังไม่มีที่บ้านครับ
แล้วก็เท่าที่ติดตามสื่อมวลชนตอนที่ออกจากช่องสาม
ที่นี่ก็เห็นว่าได้มีพี่น้องสื่อมวลชนได้ไปถาม

ไม่มี การที่จะให้ไปชี้แจงโดยฉับพลัน
อย่างที่ คุณหนุ่มกัญชัยได้พูดใน การสัมภาษณ์นะตอนนั้นนะครับ

สายตรงจากกรกตไปแจ้งให้ไปหาใช่ไหมคะ
เท่าที่ผมทราบยังไม่มีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าพักเลย
นะครับแล้วก็ที่บ้านก็ให้
คนคอยดูไว้ว่าถ้าจะต้องมีเรื่องที่จะต้องรีบไปชี้แจงก็
พร้อมที่จะชี้แจงนะครับ การที่เขาจะตัดสินโดยที่ไม่ให้คุณพิธาเข้าไปชี้แจงดูไม่ไม่เป็นธรรมต่อคุณพิธามากน้อยแค่ไหน ผมคิดว่าจริงๆแล้วไม่ อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ ครับครับสิทธิมนุษยชนด้วยครับพี่ครับ

แต่ตอนนี้มันก็ เหมือนกับว่าเร่งรัดเข้ามาอย่างที่เลขาชัยธวัฒน์ได้สัมภาษณ์ไปเมื่อเช้าก็ดู
น่าจะมีมีสิ่งที่จะต้อง เรียกร้องในเรื่องของความเป็นกลางแล้วก็ความเป็นธรรมของกกตพอสมควรครับ
ก็เห็นข่าว ยังไม่ได้อ่านในรายละเอียดของที่วุฒิสภาไว้นะครับ
ผมก็ คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องของประธานสภานะครับเป็นเรื่องของวินิจฉัยของประธานสภาแล้วก็สภาโดยรวมว่าจะบริหารจัดการยังไงนะครับ
ก็คงไม่ได้เป็นเรื่องที่ผมจะคอมเมนต์ได้ครับ วันพรุ่งนี้วิปสามฝ่ายเขาก็มีนัดหมายว่าจะประชุมกันคืออันนี้มันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือว่ามันจะเป็นหนทางที่จะทำให้การโหวตวันที่สิบสามมันจะราบรื่นเลยไหมคะ เอ่อผมเท่าที่ผม
เข้าใจก็คือจะเป็นการประชุมกันเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนแล้วก็กระบวนการต่างๆในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าจะสามารถอนุมานไว้ว่าจะทำให้ราบลื่นอะไรไหม
ก็คงจะเท่าที่วิปจะสามารถที่จะทำได้นะครับ
จนถึงทุกวันนี้ยังหวังใจว่าวันที่ สิบสาม เนี่ยโชคชะตาฟ้าดินจะเข้าข้างทำให้เราผ่าน ผม
คิดว่าไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาฟ้าดินอะไรหรอกครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องสำคัญของประชาชนนะครับ
ว่าการที่จะมีผู้นำประเทศในช่วงที่ปัญหากำลังถาโถมเข้ามา
โดยเร็วในการแก้ปัญหาที่ได้รับความชอบทำจากประชาชน
มันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็คงจะแน่นอนว่า
เราก็ต้องสู้กับฟ้ากับฝนมากกว่าพึ่งฟ้าพึ่งฝนเนอะ
เรื่องเกี่ยวกับภัยแรงที่เกิดขึ้นคุณเศรษฐาทวีสินก็เพิ่งทวิตขึ้นมาถึงความหนักหนา
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใช้ดาวเทียมในการแก้ไขปัญหาพวกนี้
ก็คิดว่า ปัญหาประชาชนรอไม่ได้นะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าการที่ลงพื้นที่บ่อยๆมาแบบนี้ครับอาจจะเป็นเพราะว่าได้เสียงสสวไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยข้อเท็จจริง
ไม่จริงเลยครับก็ บางทีก็อาจจะต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะมีเพื่อนสื่อมวลชนบอกว่า
หรืออาจจะมีนักวิชาการบางคนบอกว่า
ใช้ ให้อิงหลังประชาชนหรือเปล่าให้ประชาชนมาปกป้องหรือเปล่า
ผมคิดว่ากลับกันคือผมต้องมามีหน้าที่มาขอบคุณประชาชน
แล้วก็ปกป้องเสียงกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงที่ให้ไปพรรคร่วมรัฐบาล เสียงข้างมากทั้ง แปด พรรคต่างหากนะครับ
ไม่ใช่ว่าให้เขามาปกป้องผม ผมเนี่ยแหละต้องลงมาปกป้องเสียงที่เขาได้ลงมติไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
ก็ต้องมายืนยันว่าโอเคเรายังเชื่อว่าทุกอย่างในที่สุดแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
แล้วก็ ที่เขา ทั้งตั้งใจออกมาเลือกตั้งเนี่ยก็ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปตาม
ไม่มีใครโหวตสวนนะครับก็ยังต้องมาช่วยกันหล่อเลี้ยงความหวังให้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ลงพื้นที่รับฟังปัญหาไปในตัวด้วย
เพราะว่าเมื่อมันถึงเวลาที่จะต้องประชุมครม.นัดแรกแล้วเนี่ยมันจะมาคอยวนไปวนมาไม่ได้มันต้องทำงานเลยทันทีนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณก็ต้องรีบพิจารณาอีกใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยครับก็ ผมคิดว่าจะให้ตอบให้เห็นความชัดเจนต้องดูที่ความสม่ำเสมอ
ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จก็ผมก็ทำอย่างนี้มาโดยตลอดอย่างอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะให้แสดงให้เห็น
งั้นประชาชนก็จะรู้สึกน้อยใจว่าทำไมมาที่นี่ไม่เป็นที่นี่อะไรอย่างนี้
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดสิบหกจังหวัดเท่าที่ดูข้อมูลจากกกตเนี่ย
ในเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเรามาเป็นอันดับหนึ่งหรือไม่ก็เป็นอันดับสองไม่มีอันดับสาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแสดงให้เห็นว่าก่อนเลือกตั้งเป็นยังไงหลังเลือกตั้งก็ไม่ได้ทิ้งประชาชนแบบนั้น
ก็ต้องลงพื้นที่ให้มีความสม่ำเสมออยู่ แล้วครับ การ ปฏิเสธว่าไม่ได้ให้ประชาชนหรือมวลชนเนี่ยเป็นกำแพงในการป้องกันเราหรือว่าเป็นการกดดันฝั่งสวหรือว่าสสคนอื่นในสภาในวันโหวตใช่ไหมคะ ก็
ตอบตอบให้ชัดเลยนะครับประชาชนไม่ได้มีหน้าที่มาปกป้องผม
ผมมีหน้าที่ปกป้องทุกคะแนนและความไว้วางใจที่ประชาชนให้มาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
แล้วก็แน่นอนก็ต้องมาคอยอัปเดตรายงานให้เขารู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่เครียดเกินไปกับการเมืองนะตอนนี้ว่า
เรายังยืนยันในความมั่นใจเรายังมีความคืบหน้าในการเจรจาเราสามารถที่จะผ่านหลายๆด่านมาได้แล้วใช่ไหมครับ
จะมีกระบวนการอะไรอย่างนี้ก็ต้องชี้แจงให้เขาเข้าใจนะครับว่าตอนนี้กระบวนการเป็นไงเพราะว่าพี่น้องประ
ชาชนก็ยุ่งแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับการทำมาหากิน

บางทีก็คนที่เป็นผู้นำที่ดีก็จะต้องสามารถที่จะสื่อสาร
แล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้เขารู้สึกสบายใจ

เราอยากจะพูดถึงฝ่ายความมั่นคง
ในเรื่องของการดูแลมวลชนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ท่านบริหารจัดการรัฐสภาให้กับพี่น้องประชาชน

แล้วก็มีการจัดทำห้องน้ำห้องท่า
ในการดูแลกรณีฝนตกทำยังไงอะไร
เท่าที่ผมคุยกับรองรองหนึ่ง
เมื่อก่อนที่จะลงมานี้ก็คิดว่ามีการบริหารจัดการ
ตามคลองประชาธิปไตยทั่วไป
ก็คิดว่าน่าจะราบลื่นแล้วก็ สงบไปได้ด้วยดีนะครับ
เป็นการที่จะให้ประชาชนออกมาควบคุมวาระทางสังคม
ที่เขาสนใจหรือว่าสิ่งที่เขาลุ้นไปด้วยกันนะ

ผมคิดว่าต้องขึ้นอยู่กับประธานสภา
แล้วก็ขึ้นอยู่กับวิบครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมครับ
ก็เตรียมพร้อมมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ที่สมัครสอสอนะครับแล้วก็ติดตามการเมืองมานาน
ทั้งในการเมืองต่างประเทศแล้วก็การเมืองภายในประเทศไทย
ก็เห็นอยู่ว่ามันมี เรื่องเรื่องที่หาอ่านจากหนังสือไม่ได้
เรื่องที่เรียนกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
อะไรพวกนี้เนี่ยก็ได้ทำความเข้าใจแล้วก็ทำความทำความเข้าใจกับความรู้สึกตัวเองมาแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น
อย่างมีสติแล้วก็อย่างมีวุฒิภาวะแล้วก็ทำในทุกวิถีทางที่เราควบคุมได้
นั่นคือสิ่งที่คุณพิธานะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก่อนที่จะไปพบกับประชาชนชาวปฐุมธานี
ซึ่งคุณพิธายืนยันนะครับว่าการลงพื้นที่ต่างนี้เป็นการทำต่อเนื่องจากก่อนการเลือกตั้ง

สามฉะนั้นก็ต้องเดินทางไปขอบคุณประชาชนแบบนี้แหละ
แล้วก็คงยังเป็นการอัปเดตนะคะคำตอบของคุณพิธา
ในประเด็นเรื่องของหุ้นไอทีวี
ความพร้อมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ความพร้อมของเสียงสวในมือ
ที่มีการไปพูดคุยกันก่อนหน้านี้สำหรับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ค่ะก็จะมีคำถามแบบนี้
ซึ่งประชาชนก็จะถามถามเพื่อที่จะต้องการความอัปเดต